ก็ต้องยกให้คนนี้หนึ่งในนั้นค่ะ
คุณลีเดียสารรัฐ ล่าสุดนะคะ ค่ะ

ชื่อเพลงทางตันนั่งคุดคู้อยู่นะคะ
ก็เลยไปถามสามีเขาเข้ามาด้วยกัน

แล้วก็ทำงานหนักขนาดนี้ปลายปี

ก็คือแบบหลายคนอุ้ยมันโป๊อะไรขนาดนั้นคะเนี่ย
แต่บางทีมันมีเทคนิคเนาะ ไปฟังอืม นะคะ

แบบเป็นอาร์ตอาร์ตหน่อยอะค่ะ

เซ็กซี่มากชอบชอบ

ส่วนปีใหม่ไปไหนกันคะ ปีใหม่ก็ยัง
ไม่มีแพลนไปเที่ยวเลยค่ะเพราะว่าทั้งคู่ทำงาน

เราก็จะไปเที่ยวกันสักสองสามวันใกล้
อาจจะเป็นภายในประเทศ
ชอบนะความสาใจกว้างแบบทำเลยจ้า

แล้วก็เชียร์หน่อยค่ะก็คือเพราะว่า

ทางตันเมื่อก่อนนะคะแล้วก็
ตันเหมือนกันแต่ตอนนี้เราไม่ตันแล้ว

อนะคะเอาว่ากันไปก็เชียร์แล้วก็ support กันต่อด้วยค่ะ